สลดใจคุณผู้ชมคะสองตายายค่ะคืออยู่ด้วยกันนี่แหละเป็นสองสามีภรรยาคือพอมีชาวบ้านไปบอกว่าตาตายายยายควายที่เลี้ยงอะมันหลุดออกไป ไปกินหญ้าของบ้านคนอื่นแล้วตายายรีบเลยยายเป็นคนขี่ไปเลยค่ะ ตาม โอ้ รถใช่ครับ อ๋อก็ต้องไปเอาควาย กลับมา
จะไปเอาควายกลับมามัวแต่มองหาควายไม่ได้ดูทางคุณผู้ชมคะถ้าเซ็นเซอร์แบบนี้รู้เลยว่าเกิดเหตุสลดจริง
คือตำรวจสภเด่นชัยที่จังหวัดแพร่ไปตรวจสอบแล้วค่ะ อุบัติเหตุรถหกล้อชนจักรยานยนต์ อยู่ที่สามแยกบ้านต้นม่วงนะคะ อยู่ที่อำเภอเด่นชัย
จุดเกิดเหตุตรงนั้นเนี่ยมีมอเตอร์ไซคันนึงเนี่ยนะคะสภาพคือติดอยู่หน้ารถหกล้อบรรทุกดินค่ะคุณคิง ครับ
คนบาดเจ็บค่ะชื่อนายทองอยู่หมั่นขีดนะคะอายุเจ็ดสิบห้าปีคุณตาคนนี้นี่แหละ
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัยนะคะ ส่วนอีกรายบาดเจ็บสาหัสตอนแรกแล้วสุดท้ายมาเสียชีวิตนะคะคือนางทาหมั่นขีดเป็นภรรยาตายายนั่นแหละค่ะสภาพถูกล้อรถทับศีรษะแตกขออภัยนะคะเลือดนองพื้นเลยทั้งสองคนเป็นชาวบ้านหมู่หนึ่งบ้านต้นม่วง คือคนขับรถหกล้อเนี่ยเขาชื่อในกันนามสมมุตินะเขาบอกว่าก็เป็นคนในพื้นที่บ้านเดียวกันนั่นแหละ ก็มีการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ตรวจสอบปากคำก็สอบปาก
ก็บันทึกที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานทีนี้สอบถามคนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าแบบนี้ ก่อนเกิดเหตุตายายบอกว่ามีเพื่อนบ้านมาบอกควายที่เลี้ยงเอาไว้หลุดออกจากบ้านแล้วไปกินหญ้าบ้านคนอื่นตายายเขาเกรงใจนะเขากลัวโดนคนว่าเลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปตามหาควายยายขี่ตาซ้อนมาถึงตรงนี้ปรากฏห่วงแต่จะมองควายไม่ได้มองถนนไม่ได้มองทางสุดท้ายเลยไปชนเข้ากับรถหกล้อที่บอกว่าบรร
เขากำลังจะเข้าหมู่บ้านพอดีชนจังๆจนเป็นเหตุให้ยายเสียชีวิตเลยนะคะส่วนควายที่สองตายายเลี้ยงมาเนี่ยเขาบอกว่าอายุประมาณสักหนึ่งปีชาวบ้านตั้งชื่อมันไว้ว่าเจ้าเหลืองทองระหว่างที่กู้ภัยนำศพเนี่ยของยายขึ้นรถปรากฏว่าเจ้าเหลืองทองอะมันร้องเรียกหายายด้วยนะเหมือนมันจะรู้ว่ายายจากไปแล้วเออเป็นที่น่าสลดหดหู่ใจนะคะ